คุณผู้ชมวันนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหม
เมื่อออกงวดล่าสุดที่ผ่านมาออกสลากงวดล่าสุด สิบเจ็ด กุมภา ครับ
มีคนคนนึงเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ
เคยขอเลขจากสารพระภูมิมาตลอดทุกงวด
ถวายน้ำแดงอย่างดีไม่เคยถูกเลย
โมโหค่ะจุดไฟเผาสารเลย

ได้รู้
โอ้โหทั้งทุบทั้งเผาแล้วฮะ
ข้อความว่าบอกแล้วอย่าดูหมอปลามากเกินไป

นี่คือคนละกรณีกับหมอปลา
อันนี้คนสร้างเจ้าของทุบเองเลย

เลี้ยงน้ำแดงไปก็เสียน้ำแดงสุก

ปกติเคยได้ยินแต่เลี้ยงเสียข้าวสุก

ถวายน้ำแดงตลอดทุกวันพระ
ขอเลขเด็ดเนี่ยไม่เคยจะถูกสักงวดค่ะคุณผู้ชม อ่า
แต่เรื่องนี้ความคิดเห็นแตกเป็นสองทางนะ

เผื่องวดหน้าสามทับสามค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
พอไปถึงที่บ้านนะนะสารพระภูมิทรงเรือนไทยดูสิ
คุณสืบสกุลไหนคือไหนคือสารมองไม่ออกแล้วใช่ไหม

นี่แล้วถูกเอาใบไม้มาทับไว้อย่างนี้นะฮะ
เนี่ยใบมะพร้าวเนี่ยนะคะมาคลุมเอาไว้แบบนี้

ตั้งอยู่ริมทางเท้ารั้วบ้านของเขา

ใช่แล้วก็ไปถามถามคนโพสต์นี่แหละ
นางสาวเบนโจอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ
บอกว่าสารนี้เป็นของญาติ

เพราะว่ากลัวไงไฟมันจะลามมาติดต้นไม้แล้วก็กลัวจะเสียหาย

คอยถือถังน้ำหรือว่าจะฉีดน้ำไว้นะฮะ
ใช่ค่ะเธอพยายามบอกนะพยายามเอาน้ำไปดับ
แต่ก็ญาติก็เอาไม้ไปตีสารอีก
ก็เนี่ยมาจากขอเลขขอแล้วก็ไม่ถูก
อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะเจ็บใจมากเลย
ตอนที่จุดทูปเนี่ยนะได้เลข๕
แต่คุณจำได้ไหมที่ออกออกเก้า
ทำไมแล้วไปโมโหสารเขาทำไม
ให้ไม่ตรงไงฟังเธอหน่อยค่ะ
เป็นสารตั้งเองค่ะไม่ใช่สารหมู่บ้าน
เจสันซื้อมาตั้งเองใช่ซื้อมาตั้งส่วนตัว
ก่อนหน้านี้เขาสารนี่บอกบอกถูกอยู่ใช่ไหม?
ก็ไม่ถูกไม่เคยถูก

นี่แหละฮะเธอบอกว่าเป็นสารตั้งเองนะฮะ
แต่ว่าชาวโซเชียลบอกโหไม่กลัวเหรอไปเผาสารแบบนี้
เกิดมีเจ้าที่เจ้าทางมีผีเขาโมโหมาหักคอเอาทำไง
นะครับทีนี้ไปสอบถามนายนิกรทองฟูเจ้าของสารพระภูมินี่แหละฮะ
เล่าว่าบ้านหลังที่อยู่คือตรงข้ามกับทางสามแพร่ง
ช่วงที่อยู่ก็เคยฝันว่ามีผีมาขออาศัยอยู่ด้วยนะฮะ

เขาก็เลยไปซื้อสารมาตั้งไว้ตรงทางสามแพ่งตรงหน้าบ้านนอกบ้านนี้นะครับ
แต่ที่ผ่านมาก็เลี้ยงดูอย่างดีนะน้ำแดงก็ถวายอะไรก็ถวายนะ

แต่ขอหวยไม่เคยถูกเลยโดยก่อนจะเผาได้บอกว่า
อยู่ไปก็เปลืองน้ำแดงเผาดีกว่า
เขาบอกว่าเขาจะซื้อสารทรงโมเดิร์นขนาดใหญ่กว่าเดิมมาตั้งใหม่ซะ
เผื่อผีจะชอบนะฮะอาจจะไม่ชอบอยู่บ้านทรงไทยเรือนไม้อะไรแบบนี้นะฮะ
ฟังเสียงของเจ้าของศาลเขาหน่อยนะฮะ
ก่อนตั้งศาลเนี่ยก็เลยก็คือเห็นเห็นผีในบ้านเห็นผีหัวขาด
แบบมายืนเหมือนกับว่าขอขอข้าวกินอะไรประมาณนี้
ก็เลยตั้งศาลให้ตั้งแล้วก็ยังไม่หยุด
ปีแล้วสองปีแล้วก็เลยเอาสักทีเถอะ
นี่พระผมก็เผานะ

จะว่าอย่างนั้นก็ได้ฮะมันผมก็เลือกที่เหมาะก็เลย
ก็เลยจริงตั้งใจตั้งให้หมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านเขาไม่มี
ซื้อมาส่วนตัวแหละแต่ว่าก็ตั้งให้เป็นส่วนรวม
แต่ทีนี้ในเมื่อมันไม่ดีก็เลยเผาทิ้งซะเลย

เขางงสิเพราะอะไรเขาขับรถผ่านตรงนี้นะ
เขาไหว้ตลอดเขาบีบแตร่ตลอด

ไปถามในสงฆ์อ่อนสลวยเนี่ยนะคุณตาเนี่ยคุณตาบอกว่าเนี่ยนะ
เห็นสารเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงนี้มาประมาณตั้งสามปีแล้ว
ก็เป็นสารที่น่าเลื่อมใสนะชาว
ความศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยได้ยินนะเพราะว่าก็เข้าออกทุกวันทุกวันก็ไม่เห็นวันละหลายรอบด้วยก็ไม่ ไม่รู้ว่าจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ผ่านไปผ่านมาก็ยกมือไหว้เฉยๆบางคนน่ะนะ
แต่ถ้าเห็นทำเลที่ตั้งนะเป็นสามแพร่งจริง

เรื่องทำเลที่ตั้งเนี่ยเดี๋ยวบอกให้คุณผู้ชมฟังนะ
แต่พอเราเห็นข่าวแบบนี้แล้วไม่รู้เหมือนกันว่า
ว่าเจ้าที่เจ้าทางสารอื่นเห็นข่าวนี้จะร้อนหนาวไหม
คือพอไม่ถูกเลขแล้วก็เผากันแบบนี้เลยนะคะ
ชาวบ้านคือเขาก็เข้าใจแหละว่าเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ในเมื่อเจ้าของก็ซื้อมาเขาจะตั้งสารใหม่เขาเผาเอง
อันนี้มันก็ห้ามกันไม่ได้แต่อย่างหนึ่งที่คุณสืบสกุลบอกว่า
เอ๊ะเรื่องของที่ตั้งของศาลที่บอกว่าอยู่ตรงทางสามแพร่ง
เรื่องนี้ค่ะเราไปถามหมอธรรมพื้นบ้านจังหวัดบุรีรำ
หมอทศพลจริตรำนะคะก็บอกว่า
จริงเรื่องการเผาสารเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเจ้าของศาลนะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้นับถือแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้
แต่เท่าที่ดูเนี่ยสารพระภูมิตรงนี้ตั้งไม่ถูกต้อง

เออคือไปอยู่บนฟุตบาทไปอยู่บนทางเท้า
จริงสารพระภูมิเนี่ยจะต้องตั้งอยู่ในบ้าน

คือหมอธรรมทศพลบอกว่าการตั้งศาลบนถนนหรืออะไรอย่างนี้

มันต้องดูนะดูที่ดูทางดูว่าจะมีวิญญาณอะไรมาอยู่

เออแล้วหมอธรรมเนี่ยเขาก็บอกด้วยว่าจริงอะนะ
ตอนที่ทำพิธีตั้งศาลก็มีพิธีแบบถูกต้อง
ดังนั้นตอนจะลื้อถอนเนี่ยก็ควรที่จะมีพิธีลื้อถอนให้ถูกต้องเหมือนกัน
แต่เอาจริงก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับความเห็นของเจ้าของนั่นแหละ

เขาอยากทำอะไรเขาก็ทุบเองเขาไม่เชื่อว่ามีเจ้าที่เจ้าทางอยู่

นี่ไงคือหมอธรรมก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่อยากไม่อยากวิภาควิจารณ์เยอะ
นะฮะนี่ก็คือเรื่องที่คนในโลกโซเชียลเนี่ยเขาแชร์กันเยอะเลยนะครับ